ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผู้เสียหายมาร้องกับสายไหมต้องรอดนะคะ
เขาบอกว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยยกพวกมากระหน่ำยิงใส่บ้านพัก
แถวนั้นเนี่ยโดนบ้านเสียหายหลายหลังทีเดียวค่ะอยากจะให้ช่วยมาดูหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่งอยู่ในซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบสองนะคะในภาพเนี่ยเราจะเห็นรถเก๋งค่ะคันนี้สีดำนะคะขับเข้ามาในซอยแล้วก็ระหว่างที่เข้ามาก็มีเสียงปืนดังสิบสองนัดนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขับออกไปจากซอย
นี่คือช่วงตีสองของวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าจากเสียงปืนที่เราได้ยินเนี่ยค่ะ มีบ้านห้าหลัง โดนกระสุนยิงเข้าใส่ผนังบ้าน
ต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะหนึ่งในผู้เสียหายคุณปนัดดาค่ะเล่าบอกว่าบ้านหลังนึงเยื้องๆบ้านเธอเนี่ย
มักจะตั้งวงตั้งวงกันกลางวันก็ตีไก่ชนกลางคืนก็รวมตัวกัน แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์ต้องสงสัยเข้ามามีปากเสียงกันกับวัยรุ่นบ้านนั้นอะมีการใช้ปืนจ่อจะอุ้มตัวไปด้วยนะคะแต่ว่าวัยรุ่น ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยวิ่งหนีออกมาได้ก็จะเข้าไปเอาปืนคนที่อยู่ใอืม นรถเปิดกระจกขึ้นมาแล้วก็เอาปืนกระหน่ำยิงซึ่ง ก็ไปโดนเพื่อนบ้าน

ซ้ายมือซึ่งมันเป็นบ้านพี่อะลูกสิบเอ็ดค่ะถามว่าทำไมดิ้นรนขนาดนี้ยังไม่มีใครตายเลย อย่าให้ถึงตายเลยครับมันเอาคืนไม่ได้หรอกชีวิตน่ะ มีรถแปลกเข้า มาป่ะคะ เนี่ยค่ะ แล้วผู้เสีย หายเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะบอกนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอค่ะเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็มีกระสุนเนี่ยแหละทะลุผนังเกือบจะโดนหัวของหลานแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคืออื้อฮือ
น้องชายไม่อยู่แล้วค่ะตัดสินใจขายบ้านทิ้งเลย หนีไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไปแจ้งความแล้วแต่เรื่องก็เงียบนะคะเจ้าของบ้านต้นเหตุก็เพียงมาขอโทษเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่เหตุการณ์มันก็ไม่จบอะค่ะอย่างที่เห็นมันก็เกิดขึ้นอีกคนละแวกนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยนะคะตำรวจสน.ครับ มีนบุรีค่ะยืนยันบอกไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเรียกผู้เสียหายและเจ้าของบ้านคู่กรณีมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย